ส่วนสุขลักษณะเรื่องของโถส้วมเนี่ยเรื่องของงูเนี่ย

คือเริ่มทำใจได้แล้วไงคือตอนนี้เห็นชักโครกก็ไม่ได้รู้สึกว่า
ใครจะขดอยู่ในนั้นไหมแล้วมาอีกแล้วเหรอคะ
มันกลายเป็นว่าคนก็ตามกันต่อพอเริ่มหนึ่งที่ที่อื่นเริ่มมี
เริ่มมาไม่ใช่แค่งูบางที่อย่างที่เราเล่าไปมีตัวเงินตัวทอง
บางที่มีตุ๊กแก่อยู่ที่ฝาชะโครกมีจริง

พัดสารพันเยอะมากไม่รู้เป็น เทรนด์หรือว่าอะไร ใช่

คุณรัชพรคะ เรามีคลิปสิคะมันเป็นภาพข่าวเราเป็นโทรทัศน์ค่ะ
ไม่ใช่วิทยุเราต้องมีภาพประกอบนะคะคุณรัชพร ตุ๊กแกนะ
จนกลายเป็นว่าในโลกโซเชียลเขาก็มีโพสต์ภาพตลกเวลานั่งชะโครกไง
ใช่ค่ะ ต่อเก้าอี้เข้าไปยาวแล้วก็หย่อนก้นลงไปก็มี
อยโหนลงไปก็มีคือกลัวไม่อยากให้ก้นอยู่ใกล้กับ

ไม่อันนี้เอามาเป็นรวบรวมเป็นสีสันว่าโอ้โหพอมันเป็นเทรนด์แบบนี้นะคะ
ทั้งงูทั้งสัตว์เลื้อยคลานบนโลกโซเชียลก็แห่กันแชร์ทั้งภาพ
ทั้งคลิปบริเวณต่างนะคะพบสัตว์เหล่านี้
ไปดูกันเลยค่ะว่ามีที่ไหนบ้าง
เป็นภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียงนะคะ
เรื่องแรกเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
ปรากฏภาพอันนี้เป็นงูเหลือมตัวยาว
นอนเลื้อยอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะใช้
สุดท้ายเก่งมากมือฉมังมาก
จับออกมาแล้วก็เอาออกไปนอกบ้านได้นะคะ

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้แถวย่านสแกงาม
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
คาดว่างูน่าจะเลื้อยเข้ามาทางท่อระบายน้ำ

แล้วก็หลังจากที่จับงูได้ก็นำไปปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ห้องน้ำเห็นบ่อยแล้วเดี๋ยวไม่ติดเทรนด์นะคะ
อันนี้เรียบร้อยโอ้น้องหมาอยากจะเป็นมิตรกับ งู ไม่เอานะลูก ไม่เอานะลู

เพดานค่ะสิ่งนี้
ทีนี้ระวังล่างระวังบนระวังไปหมดเลย
ดีนะช่วงนี้ไม่ใช่เทศกาลคริสต์มัสหรืออะไร
ต้องมีสายรุ้งมาประดับบางทีแยกไม่ออกนะ
กลัวไม่ไหวนะคะสายลุงอุ่นด้วยนะคะถ้าเป็นอย่างนี้
เป็นภาพงูที่โลกออนไลน์แชร์กัน
อันนี้เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่นะคะ
ซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดานของบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านเนี่ยต้องขอแรงชายหนุ่มสี่คน
ช่วยกันดึงงูยักษ์ตัวนี้ลงมา
ดึงจนกระทั่งฝ้าพังถล่มลงมาเลยนะคะ

แต่ในห้องน้ำมันอยู่ตามเพดานด้วยนะ
คนก็แชร์ไปเป็นพันครั้งเลยค่ะตกใจ
ก็หลายคนก็มาเล่าประสบการณ์

นอกจากห้องน้ำก็แงนมองข้างบนด้วยนะจ๊ะ

ไซต์สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า

เลื้อยไปซ่อนตัวอยู่บนฝ้าของบ้านในเมืองทังเกอรัง

ก็เลยโทรเรียกคนงานสี่คนมาช่วยกันจับงูนะคะ

ก็คาดว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูที่เพื่อนบ้านเลี้ยงเอาไว้
แต่ว่าเกิดหลุดออกมาไม่ใช่งูตามธรรมชาตินะคะ

จากโคมไฟค่ะ โอ้โหหลายที่เลย โอ๊ย ตายแล้ว คุณคะ ตัวงูค่ะโผล่ทะลุโคม ไฟด้านบนลงมานะคะ เออ
เห็นแล้วก็ขนลุกเลยทีเดียว

คือถ้าเป็นภาพที่มันถูกจัดฉากขึ้นมามันก็คงจะดูอาร์ตดีอะนะคะ
และคุณรัชพรคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย

ดีค่ะเฟื่องระดาทำแต่ละอย่างให้ดิฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต
ไม่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะ
เขาบอกว่าที่ออสเตรเลียไม่มีงูในโถส้วม
เพราะงูที่นั่นชอบออกมาจากไฟบนเพดานโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์
คนก็รีทวิตไปกว่าหมื่นครั้งแล้วนะคะภาพนี้
ทีนี้คุณอรัชพรไปออสเตรเลียนอนเงยหน้ามองหลอดไฟทั้งคืน

เดี๋ยวสิแล้วถ้าโอ๊ยยังไงล่ะ

เขาโพสต์เอาไว้คุณโจบอยบอกว่าภาพมาจากในอินเทอร์เน็ต
เดี๋ยวฉันจะ unfollow ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมาในหน้าฟีด มีอยู่มีที่โถส้วมเนี่ย
เวลาเห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมาตามหน้าฟีดแทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยนะ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปฏิกิริยาอัตโนมัติ
เคยเป็นอย่างช่วงนั้นที่เขาแชร์กันจิ้งจกตกถังนมข้นอะไรไม่รู้อะ
คือเลื่อน news feed ขึ้นไปโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วเพื่อนกดไลค์กดแชร์ไว้
คุณพลอยพิมรจิต เห็นหน้าอย่างนั้นมากดแชร์เรื่องอะไรแบบนี้ โทรศัพท์ดิฉันหล่นลงพื้นโยนอย่างนี้เลยค่ะ แล้วต้องคอยเรียกให้แบบว่าใครสักคนหนึ่งอะลบลบออกก่อนลบให้หน่อย ไม่กล้าจับโทรศัพท์ตัวเองคือมันน่า ค่ะ อืมมันขนลุกจริงๆนะแล้วมันอยู่ปลายสัมผัสเราอย่างเงี้ยเหมือนเราได้สัมผัส เขาผ่านทาง คือมันตกใจ มันตกใจอืม
เราจะทำยังไงดี นะคะเราจะทำยังไงดี ดีค่ะ
ค่ะ เรามี ข้อมูลมาฝากกัน เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้ มา
วิธีการสังเกตงูเนี่ยมีงูประเภทไหนบ้างมันจะแบ่งเป็นงูมีพิษไม่มีพิษ
เพราะฉะนั้นมาติดตามข้อมูลนี้จากคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัย
และสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือว่าคอปอกันนะคะ
เขาบอกว่าวิธีสังเกตถ้าถูกงูกัดให้สังเกตที่รอยกัดก่อนค่ะ
ถ้าเป็นงูมีพิษเนี่ยจะเป็นแบบแรกก็คือบาดแผลจะมีลักษณะเป็นเขี้ยวสองจุด
แต่ว่าถ้าเป็นงูที่ไม่มีพิษกัดเนี่ยจะเป็นแบบข้างล่างนะคะ
ก็คือจะเป็นจุดเรียงติดกัน
ประเทศไทยค่ะพบงูประมาณ สามร้อย สายพันธุ์ แบ่งออกเป็นงู สอง กลุ่ม
ประเภทย่อยนะคะก็คือมีพิษแล้วก็งูไม่มีพิษ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยข่าวดีก็คือเป็นงูไม่มีพิษสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนพิษงูใน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันตรายนะคะ
ก็มาตรวจสอบกันคือมีอีกสี่ประเภทยิบย่อยลงไป
ก็คือประเภทแรกนะคะพิษต่อโลหิต
ก็เช่นงูแมวแชวงูกระปะงูเขียวหางไหม้
ถ้าถูกงูเหล่านี้กัดเข้าที่ร่างกายจะทำให้มีเลือดออกตามที่ต่างๆ
อาเจียนหรือว่าปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ งูแมวเซา
แล้วก็ประเภทที่สองพิษต่อระบบประสาท
จะพบได้ในงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม
ถ้าได้รับพิษจากงูเหล่านี้นะคะจะมีอาการอมภาษณ์ของกล้ามเนื้อ
ลืมตาไม่ได้แล้วก็อาจจะทำให้หยุดหายใจได้ค่ะ
พิษประเภทที่สาม พิษต่อกล้ามเนื้อ
อันนี้จะพบในงูทับสมิงคลานะคะแล้วก็งูทะเล
ผลเนี่ยถ้าโดนกัดจะทำให้ผู้ถูกกัดปวดปวดกล้ามเนื้อมาก
ปัสสาวะเป็นสีดำเนื่องจากกล้ามเนื้อถูกทำลาย
และพิษประเภทสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจรุนแรงค่ะ
พบได้ในงูเห่างูจงอาง
ถ้าได้รับพิษเนี่ยจะมีผลทำให้แขนขาหมดแรง ลิ้นแข็ง
เกิดการอมภาษณ์ของกล้ามเนื้อที่ช่วยระบบการหายใจแล้วก็อาจเสียชีวิตได้นะคะ
ส่วนวิธีการประถมพยาบาลต้องรู้ไว้เบื้องต้นนะคะ
ผู้ถูกงูกัดเบื้องต้นเนี่ยแรกเลยเขาให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด
แอลกอฮอล์เท่านั้น ห้ามเลยนะคะห้ามที่จะกินยาแก้ปวด
ที่มีส่วนผสมของแอสไพรินโดยเด็ดขาด
เพราะว่าแอสไพรินจะไปทำให้เพิ่มการติดเชื้อเนื้อตาย
หรือว่าไปเสริมฤทธิ์กับพิษงูค่ะ
รวมถึงที่เราเห็นกันตามบางทีต้องเอาไปดูดพิษออกใช่ไหม
ใช้ปากดูพี่ออกอย่าทำนะคะ

ใช่ค่ะล้างด้วยน้ำเอานะคะ
ล้างเสร็จให้ผู้ถูกกัดนอนนิ่ง
จัดท่าให้ส่วนที่ถูกกัดอยู่ต่ำกว่าระดับหัวใจ

พิษเขาจะได้ไม่ได้ไหลตามกระแสเลือดขึ้นไป ค่ะ

ใช้ผ้าพันเหนือแผลที่ถูกงูกัดประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร
ขันให้แน่นเลยนะคะก็
แล้วก็ลองสอดนิ้วมือเข้าไปโดยต้องเข้าไปได้ประมาณหนึ่งนิ้ว

ใช่เดี๋ยวเนื้อตาย ใช่ถ้าแน่นเกินนี่จะยิ่งแย่
ก็คือเอานิ้วสอดเข้าไปนิ้วหนึ่งนิ้วไหนก็ได้สักนิ้วหนึ่ง
แล้วก็ขันไว้ ใช่ให้พอแบบมันไม่ไหลไปกว่านั้น
แต่ว่าไม่ให้ยังมีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นอยู่นะคะ
และสุดท้ายแน่นอนรีบนำผู้ถูกงูกัด
ส่งโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลโดยเร็วที่สุดเลยค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือคนที่โดนกัดเอง
หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างต้องสังเกตด้วยนะคะ
งูที่กัดนั้นน่ะลักษณะเป็นแบบไหน
มีสีอะไรมีลายแบบไหนรูปร่างอย่างไร
เพราะว่า ถูกต้องเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าไม่ ได้ถูก
มีสี่แบบ เพราะ ฉะนั้นเซรั่มเอง จะต่างกัน
หรือว่าเรื่องของการรักษาเองก็แตกต่างกันเหมือนกัน
ถ้าเราไม่จำเนี่ยทางหมอเขาเองเขาก็มืดแปดด้านเหมือนกัน

อย่าเพิ่งไปทายาอะไรบนแผลนะ
บางทียาเนี่ยมันอาจจะมีสีแล้วมันก็จะไปอุดรอยเขี้ยวของงู
แล้วเขาก็จะหาไม่เจอว่าเขียวมันเป็นยังไงลักษณะแบบไหน

เดี๋ยวไทยรัฐน่าจะทำเป็นอินโฟกราฟิกเอาไว้ตามช่องทางออนไลน์นะคะ

เมื่อสักครู่เพิ่งเห็นข้างๆวินโดว์เราเป็นงูเลื้อย